ละค่ะคุณผู้ชมคะโค้งสุดท้ายแล้วจริงรู้แล้วว่าสุดท้ายนี้มีแค่สองทีมเท่านั้น
ก็เชิญชวนคุณผู้ชมหน่อยก็แล้วกันนะคะ
ซึ่งแน่นอนว่าเมื่อวานนี้เนี่ยทางด้านของผู้บริหารของเราคุณวัชระวัชรพลเนี่ยนะคะ
ก็มีการมารับรถค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนนะ ไปรษณีย์ไทยเขาบอกว่าอยากจะยกขบวนรถโชว์เดินสายเชิญชวนประชาชนทายผลการแข่งขันฟุตบอลโลก
ไม่ว่าจะเป็นจุดสำคัญต่างๆในเขตพื้นที่กรุงเทพศรีลมสยามสแควร์
แล้วก็ยังมีพระรามเก้าด้วยนะคะ
เราไปรถโชว์แบบนี้โอ้โหสนุกสนานนะฮะ
ใช่รถก็สวยด้วยนะคะมีจุดแลนด์มาร์คสำคัญนะคะ
ในจังหวัดสำคัญทุกภูมิภาคเลย
ลุ้นระทึกกับทีมที่เข้ารอบชิงชนะเลิศว่าทีมใดจะเป็นแชมป์ในปีนี้
ร่วมสนุกกันได้ สอง ช่องทางเหมือนเดิมที่เราพูดกันตลอด
ปรายศนียบัตรทายผลการแข่งขันซื้อได้ที่ไปรษณีย์ไทยทุกสาขา
อันนี้ก็สะดวกสบายมากทายผลชิงโชคได้จนถึงเวลาห้าทุ่มห้าสิบเก้านาที
ของวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประกาศรางวัลพร้อมกันในเดือนกุมภาพันธ์ สองพัน
ย้ำว่าตอนนี้คุณเหลือเวลาเพียง สาม วันเท่านั้น ลุ้นโชคใหญ่มูลค่ารวม สิบห้า ล้านบาทนะคะ
โดยทีมอาเจนติน่าจะเจอกับฝรั่งเศสอันนี้คุณผู้ชมรู้อยู่แล้วนะ
เดี๋ยวรอลุ้นกันค่ะในวันอาทิตย์ที่ สิบแปด ธันวาคมนี้นะคะ